มาดูความคืบหน้าคดีที่คนร้ายไปรุมรถของเสียเจ้าของบริษัทขนส่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
และหลังจากนั้นมีคนยิงเข้าไปในรถเสียคนนี้พยายามขับรถหลบหนีนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายรถไปตกน้ำก่อนที่จะตกน้ำไปชนรถคันอื่นด้วยนะคะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมาคนนี้ที่คุณคุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยเป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านายประพันธ์ศรีเบนเจวันอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นเจ้าของบริษัทขนส่งรายใหญ่ในพื้นที่ถูกยิง
หลังจากที่ไปเคลียร์กับกลุ่มคู่อริและภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสถานบันเทิง
ซึ่งเป็นจุดที่เขานัดพบกันในเฟซบุ๊ก
มันจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทุกอย่างนะคะก็คือจะมีกลุ่มชายผู้ชายกลุ่มหนึ่งเนี่ย
เดินกรูกันเข้าไปไปรุมรถของเสียคนนี้ซึ่งเป็นรถสปอร์ตรถเก๋งสปอร์ตเนี่ย
ขับมารอเจอคู่อริอยู่ที่หน้าผับรุมเข้าไปแบบนี้ก่อน
คือรถคันสีขาวที่อยู่หลังพุ่มไม้ที่เป็นไฟแว๊บเนี่ยนะคะ
ด้านหลังนู้นนะคะเห็นล้อแล้วก็เห็นสีขาวครึ่งคันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นมีหนึ่งในกลุ่มคนนี้ยิงเข้าไปในรถ
และหลังจากนั้นค่ะคุณประพันธ์ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต
พยายามที่จะเร่งเครื่องหลบหนีเนี่ยเป็นช่วงที่เร่งเครื่องหลบหนี
แต่ว่าไปไม่ถึงไหนจริงเพราะว่าถูกยิงแล้วถูกจุดสำคัญด้วยนะคะ
รถไปชนรถที่จอดอยู่แถวนั้นเสียหายไปสามคันแล้วรถพุ่งตกน้ำไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลังจากได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปในพื้นที่เลยนะคะ
เพื่อที่จะเอาตัวของนายประพันธ์ออกมาจากรถยนต์
นำออกมาได้ปั๊มหัวใจก่อนแต่ไม่เจอชีพจร
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของวันที่เกิดอุบัติเหตุ
จนทำให้นายประพันธ์นี่เสียชีวิตนะคะ
ก่อนหน้านี้มีผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งเข้ามามอบตัวกับตำรวจค่ะ
สารภาพว่าเป็นคนยิงเป็นมือปืนเอง
ตอนแรกตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะนำตัวไปเก็บคราบเขม่าวดินปืน
สรุปล่าสุดออกมาแล้วนะคะผลการตรวจสอบ
เป็นคนนี้จริงที่เขาเข้ามอบตัว
ชื่อว่านายชะโลธรหรือจุเกิดสมจิต
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะคะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิด
โดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
สรุปล่าสุดผู้ที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ
และต่อมาวันนี้อย่างไรก็ตาม
ตำรวจจะต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อสรุปสำนวน
ก็คือพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรี
เรียกตัวคนสนิทของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเอ็ม
เป็นคนสนิทเลยนะคะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่สืบทราบว่าก่อนเกิดเหตุในเอ็ม
อยู่กับผู้ตายและแยกตัวออกไปที่จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
นอกจากในเอ็มแล้วนะคะที่ตำรวจคนนี้นายเอ็ม
เป็นคนสนิทของผู้เสียชีวิตนอกจากในเอ็มแล้ววันนี้
อังกฤษหรือกริจลูกชายของผู้ตายเดินทางมาที่โรงพักด้วยนะคะ
มาทั้งให้สอบปากคำเพิ่มเติมรวมทั้งติดตามความคืบหน้าของคดี
ซึ่งหลังจากติดตามความคืบหน้าของคดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กริจซึ่งเป็นลูกชายผู้ตายไม่พร้อมให้รายละเอียดใดๆกับผู้สื่อข่าวนะคะ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงค่ะตำรวจนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
ผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งรายในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม
แต่ว่ายังไม่ทราบผลการตรวจค้นนะคะ
ส่วนแนวทางการสอบสวน
คือตำรวจได้ข้อมูลมาเบื้องต้นจากเรื่องของเฟซบุ๊ก

น่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างผู้ตายกับกลุ่มคู่อริ
เพราะเนื้อหาในเฟซบุ๊กของผู้ตาย
ที่มีการโพสต์ช่วงตีสองของสามมีนาคมที่ผ่านมา
มีปัญหากับกลุ่มคู่อริ
และมีการท้าทายกันในเฟซบุ๊คให้ออกมาเคลียร์
ในจุดนัดพบคือที่ผับที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดนะคะ
พอถึงช่วงสามทุ่มของวันที่สี่
ผู้ตายโพสต์อีกครั้งพร้อมกับรูป

เวลาที่มีปัญหามา

แล้วเป็นวันที่เกิดเหตุนี่แหละจนทำให้คุณประพันธ์เสียชีวิต
ก็คือมีกลุ่มคู่อริมาล้อมรถแล้วก็ถูกยิงเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจแถลงข่าวออกมาเรียบร้อยก็คือคนที่เข้ามอบตัวนั่นแหละนะคะ
เป็นมือปืนค่ะแต่ว่าจะมีผู้ร่วมเหตุการณ์อย่างไร
ใครช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ติดตามกันต่อคดีนี้ค่ะ